การแต่งกายไว้ทุกข์ของประสบนิกรไทยในระยะนี้นะคะ
ควรจะแต่งอย่างไรให้เหมาะสมติดตามจากรายงานค่ะ
การแต่งกายไว้ทุกข์ของประสบกนิกรชาวไทย
เพื่อน้อมถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
สวมเสื้อผ้าสีดำเป็นพื้นฐานใช้สีขาวและเทาสลับได้
แต่งานที่เป็นทางการหรือพิธีการควรแต่งกายด้วยเครื่องแต่งกายสีดำล้วน
แบบเสื้อผ้าก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะ เพราะการไว้ทุกข์เป็นการแสดงถึงการทำจิตใจให้สงบนิ่ง
เสื้อผ้าควรออกแบบอย่างสุภาพและไม่มีลวดลาย
ในส่วนเครื่องแบบของหน่วยงานให้ใช้ใส่ไว้ทุกข์ได้นะคะ
เพราะถือว่าเป็นรูปแบบที่เป็นทางการสงบและสุภาพ
นอกจากนี้เนื้อผ้าต้องไม่บางหรือรัดรูปจนเกินไปและควรเป็นเสื้อมีแขน
งดสวมเสื้อกล้ามเกาะอกเปิดไหล่และสายเดี่ยว
กรณีที่จำเป็นต้องสวมเสื้อไม่มีแขนให้ใส่เสื้อคลุมหรือเสื้อสูทมาสวมทับได้

เดรสควรมีแขนและไม่แหวกช่วงอกลึกหรือเปิดไหลค่ะ
กระโปรงควรเป็นกระโปรงยาวไม่เข้ารูปจนเกินไป
หากเป็นกระโปรงบานความยาวต้องคุมเข่า
ส่วนกางเกงควรเป็นผ้าเนื้อทั่วไป ขายาวที่ดูสุภาพ
หากจำเป็นต้องสวมยีน ควรเป็นสีเข้ม เลี่ยงยีนสีซีดและขาด เวลานี้เป็นเวลาที่ที่เราร่วมใจกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว
ช่วยกันทำให้ทุกคนสามารถปฏิบัติในสิ่งที่เป็นความงดงามของวัฒนธรรมไทยได้นั้นก็ฝากช่วยดูแลด้วยครับ ส่วนกระแสเรียกร้องในโซเชียลมีเดียให้เข้าใจคนที่ไม่ได้สวมเสื้อดำ
เพราะบางคนไม่มีทุนทรัพย์เพียงพอ
อาจารย์ธงทองจันทรางสุผู้เคยเข้าถวายงานปฏิบัติราชการ
และเป็นผู้มีความรู้และเชี่ยวชาญในด้านราชสำนักระบุว่า
ความพร้อมในการจัดเครื่องแต่งกายของแต่ละคนนั้นมีข้อจำกัด
แต่ความทุกข์ที่เขามีไม่ได้แพ้กับคนที่ใส่ชุดดำ
การไว้ทุกข์ด้วยด้วยเสื้อผ้าด้วยเครื่องแต่งกายอย่างที่ว่าเนี่ย
ต้องยอมรับว่าในสังคมที่มีคนอยู่ด้วยกัน หกสิบ กว่าล้านเนี่ยครับ
บางคนมีข้อจำกัดนะครับ ความพร้อมในการที่จะจัดจัดเครื่องแต่งกายให้ให้พร้อมเพรียงกัน
ไม่ง่ายนักนะครับหลายคนความทุกข์เขาไม่ได้แพ้จากเรานะครับ
ความเศร้าโศกเสียใจไม่แตกต่างกัน แต่ว่าเขาอยู่ในฐานะ
ซึ่งมีข้อจำกัดซื้อหาไม่ได้ แม้วันนี้คนมีสตังค์ก็ยังซื้อหาไม่ได้เลยนะครับ
เพราะเหตุว่าขาดตลาดนะครับ
ขณะที่พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาเปิดเผยว่า
ประชาชนที่ไม่สามารถจัดหาเสื้อผ้าชุดสีดำหรือสีขาวสำหรับสวมใส่ได้ทุกวัน
สามารถแสดงสัญลักษณ์ของการถวายความอาลัยด้วยการติดริบบิ้นหรือโบสีดำบนหน้าอกเสื้อ
หรือที่แขนเสื้อบริเวณต้นแขนได้เช่นกัน
เพราะสิ่งสำคัญเหนืออื่นใดคือการคิดดีทำความดี
ดำรงตามแนวพระราชปนิษฐานและคำสอนของพระองค์
ซึ่งถือเป็นการแสดงความจงรักภักดีอย่างดีที่สุดแล้ว